คุณผู้ชมคะอยากจะให้คุณผู้ชมได้เห็นถึงพลังแห่งความจงรักภักดีนะคะของประสบกนิกรชาวไทยทั่วทั้งประเทศไม่ว่าจะอยู่แห่งหนตำบลไหนค่ะรวมไปถึงในต่างประเทศด้วยนะคะที่ได้มีการร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล
เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพปีที่ แปดสิบเก้า ไปดูภาพแห่งความจง

นำทางชีวิตของตน อาจมีบางหนที่เราได้ลืมไป
พ่อไม่เคยขอให้เรารักพ่อ
แค่เพียงขอให้เราได้รักกัน
แค่มองด้วยรัก
ก็จะเห็นเข้าไปทั้งหัวใจที่อยู่ในนั้น
ที่มีกันและกันไม่เคยต่าง
หากพ่อมองอยู่บนนั้น
และได้เห็นคนไทยรักกันจะสุขเพียงไหน
คงไม่ยากเกินไปสักครั้งหนึ่ง

ครั้งหนึ่งในชีวิตนี้
ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
จะขอน้อมนำตามคำสอน
โอ้ แค่มองด้วยรัก

ถึงหัวใจที่อยู่ในนั้น
ที่มีกันและกันไม่เคยต่าง
หากพ่อมองอยู่บนนั้น
และได้เห็นคนไทยรักกันจะสุขเพียงไหน
คงไม่ยากเกินไปสักครั้งหนึ่ง
ให้เราได้รักกัน
อยู่ด้วยกันด้วยความเข้าใจ
ให้เราได้รักกัน
ให้พ่อได้สุขใจ